มะตูมถือได้ว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์โดยชื่อของมะตูมสื่อความหมายถึงการตูมการแตกหน่อความเจริญงอกงามความเบิกบาน
ใบมะตูมจึงถูกนำมาใช้ประกอบพิธีมงคลต่างด้วยมีความเชื่อว่า
ถ้าเด็ดใบมะตูมมาใส่ในขันทำน้ำมนต์จะเพิ่มความขลังให้กับน้ำมนต์นั้นเพิ่มความเป็นสิริมงคล
อีกทั้งใบมะตูมยังช่วยป้องกันเสนียดจันไรขับไล่สิ่งไม่ดีได้อีกด้วย
และสำหรับผู้ที่จะเข้ารับตำแหน่งงานใหม่ก็ให้เอาเลิกเอาชัย
ด้วยการเด็ดใบมะตูมมาเหน็บไว้ที่ผมเพื่อเป็นเคล็ดว่าจะเกิดสิ่งดีงามขึ้นในชีวิต
และช่วยขจัดอุปสรรคต่างให้สิ้นไปนั่นเอง